ตอนนี้เหตุการณ์ความไม่สงบก็เกิดขึ้นมากมาย
เหตุการณ์การวางระเบิดในภาคใต้นะคะ

ลุงกำทรเนี่ยเขานำวัตถุต้องสงสัยออกไปยังลานจอดรถ
เพื่อไม่ให้คนอื่นต้องมารับเคราะห์
เล่าว่าฮีโร่ที่ตำรวจไทยแกล้งลืม
นี่คือลุงกำทรเกรดแก้วชาวอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ประจำศูนย์การค้าไชน่าทาวน์หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมมีชายต้องสงสัยสองคนเนี่ย
เขาทำทีมาซื้อเสื้อผ้าในร้านผ้าของชัยหน้าทาวน์
แล้วก็ได้ทิ้งถุงที่ใส่โทรศัพท์มือถือ
ที่มีผ้าห่ออะไรบางอย่างพันกับมือถือนะคะ
แล้วก็มีสายไฟหลายสายต่อกับมือถืออีกทีหนึ่ง
เห็นแบบนี้ก็เลยแจ้งให้ลุงกำทรมาดูค่ะ
ก็เลยนำวัตถุต้องสงสัยใส่ในถังน้ำแล้ว
นำออกไปที่ลานจอดรถที่โล่งของศูนย์การค้านะคะ
ลุงกำธรคิดว่าถ้าเป็นระเบิดจริงจะทำให้มีคนตายมากมาย
แต่ลุงคิดอย่างเดียวว่าให้ตัวเองตายคนเดียวดีกว่าให้คนอื่นตาย
ไปฟังเสียงของลุงกำธรกันค่ะ ตอนที่เขามุงมุงกันเนี่ยเราคิดอะไรอยู่ ไม่เขามุงมุงกันอยู่ตรง ที่เขามุงดูใช่ไหม ตรงนี้เขาเขามาซื้อผ้าเลยเขามีใครไม่ไม่มีใครกล้าเข้ามามองดูเขาจะมุงดูผมเลยอย่า อย่างนั้นผมก็หิ้วไปที่ประตูตรงนู้นเลย เดินหิ้วไปแล้วก็ผมว่าถ้าปิดประตูแล้วผมเลยยกขึ้นมาดูเอาสายม่วงรุมสุ่มหมดเลยแล้วมีอะไร มัดกับ ตัวสัตว์นี้อยู่ถุงนึงว่าฮะผมเลยตัดสินใจไหนก็ไหนไหนแล้ว ตายก็ตายคนเดียวดีกว่า
นี้ผมเลยวิ่งผ่าร้านไปตั้งมาฝ่ายนู้นเลย แล้วก็โทรให้ตำรวจมา แล้วก็เขาบอกว่าระเบิดไม่ขีดผมสบายใจนิดนึงระเบิดระเบิดไม่ขีด นี่แหละค่ะฮีโร่คนใหม่ที่ชาวเน็ตชื่นชมกันนะตอนนี้นะคะ
ภาพนี้เผยแพร่ออกไปค่ะมีชาวเน็ตแห่กดไลค์แล้วก็แชร์กว่า สี่พัน ครั้ง

ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมความกล้าหาญของลุงกำธรเป็นจำนวนมากนะคะ
หลายคนก็ยกย่องให้ลุงเป็นฮีโร่ค่ะ
ขณะที่บางส่วนก็แนะนำวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง
ถ้าเจอวัตถุต้องสงสัยบอกว่าจริงแล้ว
ควรโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องน่าจะปลอดภัยกว่านะคะ
สิ้นค่ะผู้บริหารบริษัท พีโซนากรุ๊ปจำกัด นักธุรกิจโรงแรม
แล้วก็สถานบันเทิงชื่อดังในหาดป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
ก็ได้ออกมาชื่นชมคุณลุงกำทรพร้อมกับมอบเงินรางวัลจำนวนห้าหมื่นบาท
เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจค่ะพร้อมบอกด้วยนะคะ
บอกว่าถ้าไม่ได้คุณลุงรอปภคนนี้เนี่ยบริเวณดังกล่าวอาจเกิดเหตุเพลิงไหม้
เรื่องนี้จึงน่าชมเชยแล้วก็ยกย่องคุณงามความดีของคนทำดี
อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังมีผลต่อเนื่องมาด้วยนะคะ
นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองก็มอบเงินรางวัลให้กับลุง กำธร สามหมื่น บาทด้วย ครับ
คือสินน้ำใจนะให้กับรปภฮีโร่คนนี้ลุง